แป้งออนจิราแล้วก็แหนมรณเดช
ในที่สุดก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันซะแล้วนะคะ
เมื่อสาวแป้งออกมาประกาศชัดเจนเลยว่าตอนนี้เนี่ย
ได้ยุติความสัมพันธ์ฉันคนรักลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับความรักในครั้งนี้นะคะ
จริงแล้วคู่นี้เนี่ยเขาเริ่มดูใจกันเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง
โดยสาวแป้งเผยถึงสาเหตุที่ต้องหยุดความสัมพันธ์ในครั้งนี้
ว่าเป็นเพราะทัศนคติและมุมมองการใช้ชีวิตเนี่ยมันต่างกัน
ไม่ได้มีประเด็นเรื่องของมือที่สามอย่างแน่นอนนะคะแต่จะยอ
แต่ก็ยอมรับว่าเสียใจไม่แพ้กันที่ต้องจบรักในครั้งนี้ลงไป เราก็แบบไตร่ตรองกัน
สักระยะหนึ่งแล้วล่ะคือมันมองกันคนละอย่างแล้วก็วิธีการใช้ชีวิตมันก็ไม่เหมือนกันจริงๆแล้วมันก็มาถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบเออเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าก็แบบมานั่งคุยกันมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเวลาค่ะ ก็แป้งว่าแป้งทำเต็มที่แล้วนะมันไม่ได้ฟ้าผ่าหรือว่าอะไรคือเราสองคนมีการคุยกันมาประมาณนึงแล้วคนเราอะมันลองจูนอะไรกันหรือยัง
เป็นแบบอีกสถานะหนึ่งจริงเสียใจมันต้องมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแป้งเป็นคนแบบคือแป้งไม่ได้เป็นคนที่โชว์
มันก็เฮิร์ตด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ คุยกันอยู่บ้างไหมคะหรือว่า
คุยกันได้อยู่เราลงภาพเงากับ
คนหนึ่งที่เป็นปริศนาเมื่อสองสัปดาห์ เพื่อนสาวค่ะ เพื่อนสาวไม่มีค่ะพูดจริงๆว่าแบบคนเรา
มันเข้ากันไม่ได้มันไม่จำเป็นต้องมันไม่จำเป็นต้องมีมือที่สาม
ยังไม่ได้อยากจะมีใครค่ะพูดจริง